ดวงเสี่ยงโชคแบบนี้คุณผู้ชมบันเทิงไทยรัฐจะไม่มีตัวเลขมาฝากก็กระไรอยู่นะคะ
เตรียมปากกากระดาษมาจดกันได้เลยคุณผู้ชมค่ะ
เพราะว่าเมื่อวานนี้ส่งคุณพี่ออน
พี่อิงออนของเราค่ะไปเลยค่ะทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐไปที่จังหวัดกาญจนบุรี
เก็บภาพทำพิธีเบิกเนธเท้ามหาพรมค่ะบริเวณสะพานแม่น้ำแคว
มีพี่แจ๊คกุมารทองอันนี้ชื่อเขานะเขาไม่ได้เป็นกุมารนะ
แจ๊คกุมารทองเป็นผู้สร้างสารเท้ามหาพรม
ถือเลิกดีเสาห้าพิธีเวลาเก้านาฬิกายี่สิบเก้านาทีค่ะ
ทำพิธีบวงสวงเบิกเนธมีการจัดโต๊ะบวงสวงด้วยเครื่องบายสีพร้อมด้วยผลไม้มงคลเก้าอย่างคุณ
ของหวานมงคลอีกเก้าอย่างแล้วก็ธัญพืชมงคลอีกเก้าอย่างเพื่อความเป็นสิริมงคล
แล้วพี่แจ๊คบอกว่าคนที่อยากมากราบไหว้สามารถมาขอพรนะ
เรื่องงานก็ดีธุรกิจก็ดีความรักสุขภาพขอได้หมดเลยคุณผู้ชมแล้วก็การันตีด้วยว่าที่เนี่ยศักดิ์สิทธิ์ไม่แพ้
ราชประสงค์นะฮะอีกหนึ่งเรื่องชวนขนลุกที่นี่คุณผู้ชมเขาบอกเลยว่า
บริเวณที่ตั้งสารแห่งนี้ ในอดีตนะ
คือจุดที่ฝังศพทหารเฉลยเมื่อสงครามโลกครั้งที่สองนู่น
และในช่วงที่เกาะสร้างเนี่ยยิ่งขุดดิน
ก็ยิ่งเจอโครงกระดูกมนุษย์เจอเยอะด้วยนะคุณผู้ชมไปฟังเสียงหน่อยค่ะ
เท้ามหาพรมที่นี่นะครับมีมวลสารมาจากโบสถ์พราม
ได้ของดีมาจากบวชพรามไว้ที่ยอดองค์องค์ท่านนะครับ
ที่ผมสร้างตรงนี้คือหลุมศพของเฉลยศึกนะครับ
สมัยสงครามโลกครั้งที่สองตรงนี้น่าจะเป็นพันคนนะครับที่ฝังเอาไว้

ผมเลยมาสร้างพระพรมตรงนี้เพื่อที่จะให้เป็นสิ่งยึดเหนี่ยว
ดีใจที่มีมีโอกาสได้มาที่นี่
เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของชาวจังหวัดกาญจนบุรี อันที่สอง
วันนี้เป็นเขาเรียกว่าเสาห้านะ

ทุกคนมาร่วมวันนี้ทุกคนเฮงทุกคน
เฮงทุกคนที่มาวันนี้นะครับ

เลขเด็ดดีมีมาฝากด้วย
เขาไม่ได้พูดลอยนะคุณผู้ชมเขามีจริง
ถึงเวลาที่คุณผู้ชมรอคอยแล้ว
ได้เห็นหน้าพ่อน้ำสองพี่มนต์สิทธิ์คำสร้อยมาร่วมงานนี้
ไม่มีเลขมาฝากไม่ได้คุณผู้ชม
แล้วเมื่อวานเนี่ยพี่แจ๊คแล้วก็พี่มนต์สิทธิ์นะ
จัดตัวเลขมาให้ได้ลุ้นโชคแบบจุกเลย
เลขปลายประทัดของทั้งคู่ค่ะก็คือเลขของพี่แจ๊คนี่นะ
ได้เลขมาเก้าศูนย์เจ็ดแล้วก็หกเจ็ดคุณผู้ชมนะ
รวมไปถึงสามหกศูนย์ห้าด้วย
พี่มนต์สิทธิ์ไม่น้อยหน้าค่ะยืนข้างกันสู้ไปเลยค่ะ
แล้วก็หกเก้า รวมไปถึง ห้าสามเจ็ดศูนย์ ด้วย
ยังไม่หมดอันนี้เลขปลายประทัด
เลขทูปก็มาเลขทูปที่ได้ก็คือ

พี่มนต์สิทธิ์ขอจับลอตเตอรี่มาฝากแฟนๆบันเทิงไทยรัฐด้วยนะคะ
เดี๋ยวไปลุ้นกันหน่อยได้เลขอะไรจ้า
จะดึงพิเศษไทยรัฐทีวี

อย่าลืมนะครับแฟนๆบันเทิงไทยรัฐทุกๆท่านนะครับ
ที่กำลังชมอยู่ติดตามได้เลยนะครับงวดนี้หนึ่งตุลานี้นะครับ
ตามเลยครับตามเลย ถูกไม่ถูกนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการชม

นี่อยู่นี่แล้วจ้าจากพี่มนต์สิทธิ์คำสร้อยส่งตรงถึงเชอรี่

ว่าให้ออกอากาศปุ๊บจบรายการแกคืนฉันด้วยนะ

คุณผู้ชมจดไว้นะนี่เลขที่พี่มนต์สิทธิ์เขาจับมาฝาก เอฟ ซี ไทยรัฐให้ดูเฉย

ใช่แต่ว่าก็ต้องคืนพี่เขาอันนี้ดิฉันจับไว้ก่อนเผื่อจะเป็นรางวัลที่หนึ่ง